อาเซียนกลางปีเพิ่งแข่งขันจบกันไป

นัดนี้ชนะฟิลิปปินส์ไปสามต่อหนึ่งเซตค่ะ
หรือว่าอาเซียนกลางปีนัดที่สองนะคะเจอกับฟิลิปปินส์
เกมนั้นไทยเอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตค่ะ
เกมนี้นะครับไทยก็จัดหกคนแรกแบบจัดเต็มเลยล่ะครับ
ก็มีพรพันธ์เกิดปราทัศน์ดาวนึกแจ้ง

พิมพิชยากกรำและชัชวอนโมกศรีนะครับ
เซตแรกไทยก็เล่นได้ตามมาตรฐานครับ

แล้วก็เอาชนะไปแบบขาดลอยเลยนะครับ

ที่สองครับมีการสลับหมุนเวียน

แต่ทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ

แต่ว่าไทยก็เร่งเกมเอาชนะไปได้

ที่จะสูสีและเพราะเริ่มจะเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงมาบ้างนะครับเซตที่สามครับฟิลิปปินส์เริ่มต้นได้ดีนะครับเล่นได้อย่างเหนียวแน่นส่วนไทยไม่เฉียบขาดเองครับแล้วก็เป็นฝ่าย
ที่ โดนฟิลิปปินส์ขึ้นนำนะครับ
ก่อนที่ฟิลิปปินส์นั้นจะเอาชนะไปได้

แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็ยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ

สุดท้ายแล้วเป็นออนอุมาที่ปิดเซตค่ะ

ก็ชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะคะ

เป็นการเจอกันของอินโดนีเซียเจอกับเวียดนาม

ส่วนไทยเกมนัดสุดท้ายนะคะจะเจอกับอินโดนีเซีย
วันพรุ่งนี้ตอนห้าโมงเย็นค่ะ

ซึ่งเป็นบันทึกภาพการแข่งขันนะฮะแล้วก็จะสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
นั่นคือการแข่งขันวอเล็กบอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ประเทศอิราณ
รอบชิงชนะเลิศแล้วครับคืนนี้ ยี่สิบนาฬิกานะครับ
จะเริ่ม first serve หรือว่าเริ่มแข่งขันนั่นเอง อิหร่านเจ้าภาพครับ เมื่อวานนี้เอาชนะเกาหลีใต้มาแบบสุดดราม่า ค่ะ
ต้องว่ากันแบบนั้นเจอกับทางออสเตรเลีย คู่ชิงคู่นี้จะเป็นใครที่ได้แชมป์ติดตามกันได้นะครับ